หลังจากที่มีคนเขาไปเที่ยวสวนสัตว์แห่งหนึ่ง
ก็คือเป็นสวนสัตว์เปิดท่าลาศจังหวัดนครศรีธรรมราช
บอกว่าโอ้โหภาพในกรงของลิงนะครับ
น้ำสีเขียวแบบดูแล้วมันไม่สะอาดเลย
คนที่เขาไปเที่ยวเขาต้องเอาน้ำป้อนให้ลิงกิน
ลิงมันกินด้วยความแบบหิวกระหายมากเลย
คือเขาสงสารมากเนี่ยครับดูสิ
เขาก็เลยโพสต์เรื่องราวเป็นคลิปนี้
บอกว่าเป็นการทรมานสัตว์หรือเปล่า
ล่าสุดสวนสัตว์ก็ออกมาชี้แจงด้วยนะครับ
เป็นคลิปจากคุณกายที่โพสต์ไว้ในกลุ่มประเทศคอนครับ
ลิงต้องอยู่กับอากาศที่ร้อนอบอ้าว
อุณหภูมิเกือบสี่สิบองศาเซลเซียต
กรงเนี่ยไม่มีหลังคาจนต้องเอาน้ำให้ลิงกิน
ลิงก็กินอย่างหิวกระหาย
จากนี้เขายังโพสต์เป็นถุงพลาสติก
แล้วก็ขวดน้ำที่อยู่ในกรงโดยระบุว่า
ถ้าไม่มีการดูแลที่ดีมากกว่านี้
ก็ให้พาไปปล่อยเถอะสงสาร
แต่ละตัวท่าทางจะสิ้นหวังมาก

ไม่ใช่ปล่อยประละเลยกันแบบนี้
อย่าลืมว่าเขามีชีวิตเหมือนกับเรา

สวนสัตว์เปิดท่าลาดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ล่าสุดนายอุทัยสรรพกิจผลหัวหน้างานส่วนสวนสัตว์
ดังกล่าวก็บอกว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะมีการทำความสะอาดทุกเช้ามืดของทุกวัน
ก่อนที่จะเปิดให้บริการตอนแปดโมงเช้า ส่วนสาเหตุที่มีขยะในกรงของลิงนั้นเนี่ย
เกิดจากนักท่องเที่ยวชอบโยนอาหารและถุงใส่อาหารเข้าไป รวมถึงขวดน้ำพลาสติก
โยนเข้าไปให้กับลิงลิงก็จะเอาไปเล่นแล้วก็มีความหวงแหน
ไม่สามารถเก็บออกมาได้เพราะว่าจะเกิดการยื้อแย่งกันทุกครั้งที่มีคนไปเก็บ
พอเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวก็จะมีความเข้าใจอีกว่าเจ้าหน้าที่นั้นทำร้ายลิง
คือจังหวะที่คนมาเห็นยื้อแย่งของกันก็จะ
ทำไมเจ้าที่ทำร้ายลิงล่ะใช่เช่นเดียวกันกับอ่างเก็บน้ำที่บอกว่ามันเขียว
บอกว่าเขาเปลี่ยนทุกวันนะแต่ธรรมชาติของลิงเนี่ยจะเอาเศษอาหารที่เหลือเนี่ย
ไปใส่ไปแช่ไว้ในน้ำแล้วก็เล่นกันตามภาษาของลิง นะครับอืม
บอกว่าเขาเคยไปสวนสัตว์๕๖เดือนก่อน
ไปพบกับลิงที่ต้องอาศัยอยู่ในกรงที่ไม่มีหลังคาน้ำก็เขียว

เพิ่งไปมาอีกครั้งก็เจอสภาพเดิม

ที่ทางจังหวัดเองอากาศร้อน

แล้วทนไม่ไหวก็เลยต้องเอาน้ำให้ลิงกินนะครับ
ส่วนกรณีที่เจ้าหน้าที่ออกมาโพสต์ชี้แจงว่าทำความสะอาดทุกเช้าแล้วเนี่ย
ถ้าทำความสะอาดจริงเนี่ยกรงของสัตว์คงสะอาดมากกว่านี้
และถูกสุขลักษณะมากกว่านี้
และที่จิตใจก็คือว่าเรื่องของหลังคาควรจะมีไว้สำหรับกันแดดกันฝน
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีการชี้แจงเรื่องของหลังคานะครับ
และที่บอกว่าไม่สามารถนำลิงส่งคืนธรรมชาติได้แล้วเพราะว่าไม่สามารถหากินเองได้
ก็ควรจะเอาไปให้กับสวนสัตว์ที่พร้อมจะดูแล
จะได้ไม่เป็นการทรมานสัตว์แล้วก็คนที่ไปเที่ยวสวนสัตว
ได้ไม่รู้สึกหดหูใจไปมากกว่านี้นะครับ
ก็ถ้าเกิดทำเนี่ยมันโล่งแบบนี้มันไม่มีหลังคาลิงมันก็ร้อนมากอะนะนะครับ